คราวนี้นี่ปกคลุมหนาทึบจากท้องฟ้าโปร่งค่ะ
กลายเป็นสีส้มค่อนไปทางน้ำตาล
หน้ากากที่ใส่อยู่ก็แทบกันอะไรไม่ได้นะคะ
บางคนมีอาการระคายเคืองที่ตาร่วมด้วย
สองจุดห้า ที่มีผลกระทบมากกว่าแค่การป่วยเป็นโรคร้ายอย่างที่ทราบกัน แต่ยังโยงไปถึงเศรษฐกิจและก็ต้นทุนค่าเสียโอกาสที่สูงมากจนเราอาจคิดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ ฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า นี้นะคะ เป็นหนึ่งในมลพิษทางอากาศค่ะที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกปีละกว่า เจ็ด ล้านคน
อนุภาคของแข็งหรือฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนค่ะ
พบว่าอย่างน้อย สามร้อยแปดสิบ ล้านคนทั่วโลกค่ะ
ทนทุกข์อาศัยอยู่ร่วมกับคุณภาพอากาศที่เลวร้าย
เกินกว่าที่องค์การอนามัยโลกกำหนด
หลักค่ะเขม่ายานพาหนะค่ะควันและขี้เท่าจากไฟป่าที่ห่มรุนแรงเป็นวงกว้าง
มลพิษชีวมวลจากเตาไฟทำอาหาร
หรือง่ายนะคะก็มาจากการทำกับข้าวในครัวนั่นเอง

ยังมีละอองเกลือซาวเฟสจากการผลิตไฟฟ้า

เรียกว่าอยู่รอบๆตัวเราหมดเลยก็ว่าได้นะคะ
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์

คนที่อาศัยอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาค่ะ

กำลังสร้างความกังวลให้กับนักวิทยาศาสตร์
แล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขมากขึ้นเรื่อยนะคะ
ความไวต่อการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด

แล้วก็แน่นอนค่ะว่าไม่มีที่ไหนหนักหนาไปกว่าอินเดียค่ะ

การทำหน้าที่ของสมองค่ะ
โดยกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบหลักหลักนะคะ
ก็หนีไม่พ้นผู้สูงอายุแล้วก็เด็กค่ะ
ที่หากสูดมลพิษเข้าร่างกายมากนะคะ
ในระยะยาวจะกลายเป็นปัญหาสุขภาพเรื้อรัง
โดยพบว่ากระบวนการเรียนรู้ที่ลดลง
กลุ่มผู้สูงอายุนะคะมีอัตราการเกิดเร็วขึ้นค่ะอาทิสมองเสื่อมอัลไซเมอร์พาร์กินสันแล้วก็หลอดเลือดสมองค่ะส่วนกลุ่มเด็กนะคะมีความเสี่ยงว่าจะได้รับผลกระทบที่ร้ายแรงมากที่สุด

อย่างเช่นในจีนการศึกษานี้ค่ะพบว่า
มลพิษทางอากาศนะคะมีผลต่อการเกิด
แล้วก็ความเชื่อมโยงกับทักษะทางปัญญาที่ลดลงด้วยค่ะ
ขณะที่ทางใต้ของแคลิฟอร์เนียนะคะ
เด็กๆที่สูดมลพิษเข้าสู่ร่างกายปริมาณมากเห็นได้ชัดเลยค่ะว่ามีปัญหาในด้านการคำนวณทางคณิตศาสตร์แล้วก็การอ่านค่ะ
ดังนั้นนะคะเราจึงมักเห็นนักเรียนหลายๆคนค่ะย้ายโรงเรียนตามทิศทางลม
โดยหนึ่งในการศึกษาค่ะมีการประมาณการว่าความเข้มข้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
ที่เพิ่มขึ้น ห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อาจส่งผลให้คะแนน ไอ คิว ลดลงถึง สอง คะแนนค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นค่ะในรายงานของธนาคารโลกหรือ World Bank นะคะ
ทดสอบคะแนนของนักเรียนในแต่ละประเทศด้วยโดยพบว่าปัญหามลพิษทางอากาศนะคะ
ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า มาเอี่ยวด้วยนี้ มีผลเสียต่อสมองของเด็กอย่างมากค่ะ
โดยเฉพาะในจีนแล้วก็อินเดียที่ต่างเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอุตสาหกรรมไฟฟ้าพลังงาน
ถ่านหินทั้งคู่และหลายเมืองนะคะก็ถูกปกคลุมด้วยหมอกพิษค่ะ
ซึ่งระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ในปักกิ่งนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
หรือคิดเป็นกว่า สิบ เท่าของนิวยอร์ก แล้วก็เกินกว่าปกติถึง สอง เท่าของจำนวนรวมค่ะ
นี่คือราคาที่จีนและอินเดียต้องจ่ายนะคะ โดยคะแนนการทดสอบของจีนค่ะ
คือ สี่ร้อยห้าสิบหก แล้วก็อินเดียคือ สามร้อยห้าสิบห้า
แตกต่างกับเด็กญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ค่ะที่มีคะแนนสูงถึงห้าร้อยหกสิบสาม
หรือแม้แต่เด็กเวียดนามเองก็มีคะแนนสูงถึง ห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ ในส่วนภาพรวมนะคะ
คุณภาพอากาศที่ย่ำแย่นี้ถือเป็นหนึ่งในการคุกคามทางสาธารณสุขอันใหญ่หลวงค่ะ
มีคนเสียชีวิตต่อปีกว่า แปด ล้านคน และในจำนวนนี้
กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในประเทศกำลังพัฒนา และก็พบอีกว่า หนึ่งในแปดของประชากรโลก
ทำให้ยากจะอธิบายได้ว่ามีผลกระทบแค่ชั้นเดียวต่อสภาพอากาศค่ะ
โดยหนึ่งในผลกระทบภาวะโลกร้อนนะคะก็มีในมาจากผงฝุ่นเขม่าวดำ
หรือที่เรียกกันว่า แบล็คคาร์บอน สสารเขม่าวดำที่เกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ
แน่นอนว่าเมื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมานะคะ ก็มักจะมีการพูดถึงการสนับสนุนให้ทุกคนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น
แต่การหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าค่ะไม่ได้บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่า
จะทำให้มลพิษทางอากาศจางหายไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ โดยหนึ่งในรายงานที่น่าสนใจของรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะคะ
พบว่าผลกระทบทางสุขภาพที่เกี่ยวยงกับ พี เอ็ม ค่ะไม่ได้มาจากถ้อยเสียรถยนต์ที่วิ่งตามถนนเพียงอย่างเดียว
แต่ยังรวมถึงการเสียดสีบนท้องถนนที่เกิดจากการเบรกแล้วก็ยางรถยนต์อีกด้วยค่ะ แม้รถยนต์ไฟฟ้านะคะจะได้รับความนิยมมากขึ้น
โดยค่าเฉลี่ย สามสิบ พื้นที่นะคะ แสดงให้เห็นว่า
ขณะที่การเบรกและการเสียดสียางรถยนต์นะคะ
แล้วก็มาจากการเสียดสีบนถนนอีก หนึ่ง
สำหรับ สิบห้า พื้นที่ริมถนนชื่อดังนะคะ
แต่ตามข้อมูลขององค์การอนามัยโลกค่ะ
นำไปสู่การสูญเสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนต่อปี
แล้วก็อัตราการเกิดโรคต่อประชากรก็เพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์
และมีค่าใช้จ่ายการดูแลสุขภาพรวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านหยวนค่ะ
หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาท
หากรัฐบาลจีนนะคะไม่ได้มีมาตรการควบคุมที่ดีขึ้นกว่านี้
มีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ
มลพิษทางอากาศจากคมนาคมทางถนนจะทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
แล้วก็อัตราการเกิดโรคต่อประชากรก็จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุด
และค่าใช้จ่ายการดูแลสุขภาพรวมแล้วจะสูงถึง สี่พันหนึ่งร้อย ล้านหยวน
หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาททีเดียวค่ะ
เพียงเท่านั้นนะคะจากการคำนวณทางสถิติของการเสียชีวิต
ก็พบอีกว่ามูลค่าการสูญเสียจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น ล้านหยวนหรือกว่า สามล้านล้านบาทค่ะ
และยังจะสูญเสียเวลาการทำงานต่อประชากรอีก สอง ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาทีด้วย
หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว

กลับไปช่วงต้นปีค่ะมีการประเมินจากบรรดานักวิเคราะห์หลายสำนักนะคะ
โดยต้นทุนที่ว่านั้นนะคะก็คือต้นทุนค่าเสียโอกาสค่ะ
ประเมินภาพง่ายๆภายในช่วงเวลาหนึ่งเดือนนะคะมีการประมาณการว่า
ผลกระทบทางเศรษฐกิจจะสูงถึง สามพันสองร้อยถึงหกพัน ล้านบาทค่ะ
หากแยกเป็นส่วนนะคะก็คือ หนึ่ง ต้นทุนที่เกี่ยวกับสุขภาพคือค่าใช้จ่ายทางการแพทย์
หน้ากากอนามัยแล้วก็เครื่องฟอกอากาศค่ะก็มีมูลค่าสูงถึง สองพัน ถึง สามร้อย ล้านบาท
ก็คือต้นทุนค่าเสียโอกาสเกี่ยวกับการท่องเที่ยวซึ่งอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
สองร้อยถึงหกร้อย ล้านบาททีเดียว
แต่นั่นคือการประเมินภาพเพียงแค่หนึ่งเดือน
ห่วงเวลาที่ยังไม่มีวิกฤตโควิด สิบเก้า มาเกี่ยวข้องนะคะ
คิดดูว่าหากไวรัสร้ายยังเป็นอยู่แบบนี้
ที่สำคัญยังหนักกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาซะอีก
ต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ไทยต้องจ่ายจะมากขนาดไหนค่ะ
ราคาประเมิน หกพัน ล้านบาทอาจไม่พอด้วยซ้ำไปค่ะ